เป็นหนึ่งรายการที่ยิ่งใหญ่ของไทยเรานะครับ
หลังจากที่สองพี่น้องจุธานุการซึ่งออกรอบกวนเดียวกันในวันสุดท้ายครับ
ปรากฏว่าโปรโมโมริยาพี่สาวครับมือสิบแปดของโลก
ทำเพิ่มอีกสามอันเดอร์จากการเก็บสามเบอร์ดี้สกอร์รวมสิบเอ็ดอันเดอร์